ต่อกันที่วงการหมัดมวยนะครับแมนนี่ปาเกียว
จะขึ้นสังเวียนไฟล์สุดท้ายในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้

พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมั่นใจจะเอาชนะคู่ชกได้
ก่อนจะไปเล่นการเมืองแบบเต็มตัวครับ
ก่อนการขึ้นชกกับทิโมธีแบรดลี่
คู่ชกชาวอเมริกันในวันที่ เก้า เมษายนนี้
ที่นครลาสเวกัสประเทศสหรัฐอเมริกา

ซึ่งมีตำแหน่งแชมป์เวลเทอร์เวทขององค์กรมวยโลก

และกลับไปใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวที่ประเทศฟิลิปปินส์
รวมถึงให้ความช่วยเหลือประชาชนในฐานะผู้แทนราษฎร

กับคู่ชกคนสุดท้ายในการชกอาชีพครับ
ปาเกียววัย สามสิบเจ็ด ปีห่างหายจากสังเวียนไปตั้งแต่
ต้นเดือนพฤษภาคมปีที่ผ่านมานะครับ
และการขึ้นชกกับทิโมธีแบรดลี่ก็ถือเป็นครั้งที่สาม

ครั้งแรกแบรดลีย์เป็นฝ่ายชนะเมื่อปี สองพันสิบสอง

ที่ชนะได้ในไฟล์ล้างตาเมื่อปี สองพัน

ปาเกียวขึ้นสังเวียน หกสิบห้า ครั้งชนะ ห้าสิบเจ็ด แพ้ หก และเสมอ สอ
ขณะที่แบรดลี่ชก สามสิบหก ครั้งนะครับชนะ สามสิบสาม แพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง
และไม่มีการตัดสินหนึ่งไฟล์